ไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นมาต้นปีที่ผ่านมา
กรณีพริตตี้สาวที่ท้องแล้วเขาไปนวดอยู่ที่เชียงใหม่
ปรากฏว่าก็เกิดอาการช็อกขึ้นมา
ประมาณหกเดือนตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วนะคะ
เดี๋ยวเล่าความคืบหน้าเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
จากเหตุการณ์ที่นางสาววิราวัลเกรดเกษีอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
เธอเป็นพริตตี้สาวตอนนั้นเนี่ยตั้งคันได้หกเดือน
เข้าไปใช้บริการร้านนวดแผนโบราณแห่งหนึ่ง
ห้างสรรพสินค้าชื่อดังกลางเมืองเชียงใหม่
พอไปนวดปุ๊บก็เกิดอาการช็อกคาเตียงหมดสติค่ะ
ก็เลยทำให้แทงลูกในตอนนั้นเลย
อาการของเธอโคม่านะคะต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ล่าสุดค่ะนายชัยวัฒน์คำยาซึ่งเป็นน้าชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า
หลังจากที่เกิดเหตุเธอก็กลายเป็นเจ้าหญิงนิทราเลยนะคะ
กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็นอนป่วยอยู่แบบนั้นมานาน
แต่ว่าช่วงเที่ยงของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็เสียชีวิตลงอย่างสงบนะคะที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ทำกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติพี่น้องคือทุกคนเนี่ยก็คาดหวังแหละว่าอยาก
ให้หายดีแต่เห็นอาการแล้วญาติก็บอกบางส่วนก็
คือทำใจเอาไว้ในส่วนหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าอาการหนักจริง
ส่วนเรื่องของการชดเชยเยียวยาค่ะที่ผ่านมานั้นร้านนวดก็ได้ชดเชยเงินให้ สามแสน บาทนะคะ
ส่วนเรื่องของการจัดการศพนางสาววิราวัลย์เนี่ยได้มอบศพให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
จะได้ไปให้นักศึกษาแพทย์ได้มีการศึกษาต่อไปเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอก็ได้ทำเรื่องแจ้งความจำนงในการบริจาคร่างกายมาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้านะคะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับใครที่สงสัยอยากรู้ในกรณีว่าเอ๊ะถ้าท้องแล้วตกลงเนี่ยไปนวดได้หรือเปล่า
ต้องบอกว่าเป็นกรณีเฉพาะบุคคลจริงๆแต่ถ้าหากว่าคุณหมอแนะนำช่วงไตรมาสแรกเนี่ยสามเดือนแรกกับสามเดือนสุดท้ายสักเดือนที่เจ็ด แปด
ที่เป็นน่องเป็นขาเพราะบางทีมันทำให้เลือดสูบฉีดดี
บางทีอาจจะมีการริ่มเลือดอุดตันอาจจะเกิดอาการแบบนี้ได้นะคะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณแม่หลายคนรวมถึงดิฉันเองนะ
ตอนที่ท้องเนี่ยก็ไปนวดเหมือนกันดิฉันเป็นคนชอบนวดอยู่แล้ว

ก็นี่ไงเขาถึงต้องมีป้ายติดอยู่ที่ร้านนวด
ว่าถ้าเกิดสตรีมีคันจะมานวดแจ้งพนักงานก่อน
คนที่จะนวดก็จะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญจริงด้วยนะคะ